น่าสงสารแต่ว่าหลายคนเนี่ยขอมากันเยอะมากเลยนะว่าใกล้ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้
มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง
แน่นอนอยู่แล้วมันจะพลาดไปได้ยังไงคุณผู้ชมค่ะ

เรารวมให้เห็นเลยนะคะว่ามีบรรดานักเสี่ยงโชคเข้าไปที่ไหนไปขอพรอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่สุพรรณบุรีกันก่อนนะคะ
นักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาไปขอพรกับหลวงพ่อวิชัยใจดีคุณผู้ชมค่ะ

วัดเพียนหรือว่าวัดหนองเพียน
ชาวบ้านก็จะเรียกอีกชื่อนึงว่าวัดหลวงพ่อดำชอบวิทยุ
ตำบลบางงามอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี ครับ
หลังจากที่ชาวสุพรรณบุรีและศิษยานุสิต
เดินทางมากราบไหว้พระครูพิพัฒน์สุวรรณพร
หรือว่าหลวงพ่อวิชัยใจดีเจ้าอาวาสวัดหนองเพียร
ในการที่ร่วมพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลหกสิบ
หลวงพ่อก็แจกเค้กกล้วยหอมให้แก่ญาติโยมที่มาร่วมบุญนั้นได้รับประทาน

นั่นคือการจัดงานไป

แล้วก็แบบมีแต่ความหอมความสดชื่นรื่นรม
แต่เรื่องราวมันไม่จบแค่นั้นไงคุณผู้ชม
เพราะที่นี่นะคะยังมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า
ใครมาขอพรก็จะสมปรารถนาแล้วที่สำคัญนะมันเคยมีคนที่เขาถูกโชคลาภมาแล้ว
คือเขามาขอพรแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้โชคก้อนใหญ่มาถึงสี่รายคุณผู้ชม
พอมาถึงโอกาสสำคัญในวันนี้นะชาวบ้านและนักเสียงโชคก็เลยมากราบไหว้
ขอพรในวิหารหลวงพ่อดำกันแบบไม่ขาดสายและนี่แหละค่ะ
เพ่งมองอ่างน้ำมนต์หน้าวิหาร เนี่ยค่ะเพ่งมองดูซิมันเป็นอะไรยังไง เหรอ
เผื่อจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันบ้าง พอส่องกันเรียบร้อยปุ๊บ
ที่นี่เขาก็มีเดลิเวอรี่บริการให้เสี่ยงโชคกันถึงหน้าสถานที่เลยนะคุณ ครับ
ชาวบ้านเขาก็ได้เลขที่เขาคิดว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคนะ บอกนะตรงนี้ว่าชาวบ้านเขามองเห็นเลขหนึ่งสาม ค่ะ
ฮะ เลขหนึ่งสามคือสิบสามนี่แหละ เป็นเลขวันเกิดเจ้าอาวาส
มีที่มาที่ไปแล้วก็ยังมีเลขหกสิบหกซึ่งเป็นเลขอายุของหลวงพ่อวิชัยใจดีนี่แหละนะคะ
ครับ ทำให้เลขสองตัวเนี้ยขายดิบขายดีขายเกลี้ยงแผงในพริบตาเลยคุณคะ ครับ
แล้วก็ที่นี่นะที่มีคนเขาแห่แหนกันมาเพราะการันตีค่ะการันตีด้วยคนที่เขาสุขสมหวังเขานำนี่ค่ะ
อะไรฮะ วิทยุทานซิสเตอร์เนี่ย อ๋อที่นี่ที่เขาชอบมาแก้บนวิทยุกัน
ใช่ที่เขาเรียกหลวงพ่อดำเนี่ยนะวิทยุนี่นะ เขาเอามาทั้งหมดเก้าเครื่องเอามาแก้บน
เพราะว่าสองสามีภรรยาซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษที่มหามศรีมปฐุมธานีเนี่ยนะคะ
เข้ามาแก้บนหลังจากที่ขอพรและประสบความสำเร็จค่ะ
เราก็ต้องไปฟังคนที่เขาขอพรแล้วสำเร็จเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
เองอะสุได้มาขอพรไว้กับหลวงพ่อดำอะค่ะ มาขอพร
ขอให้ธุรกิจประสบความสำเร็จก็คือเรามีเป้าหมายในชีวิตของเราว่าปีนี้เราต้องการอะไร
ในอาชีพหน้าที่การงานก็ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลย
ตั้งตั้งปณิธานไว้กับตัวเองว่าถ้าเกิดประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่หนูขอไว้ก็จะ
แรกก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ เมื่อสี่ปีที่แล้ว เมื่อสี่ปีที่แล้วมี
แล้วก็มาปีนี้ค่ะมีคาราบาวให้อะค่ะ
นี้ก็วงหนึ่งเขามีสตอรี่มีเรื่องราวไม่ใช่แบบว่า
เป็นเหตุการณ์แบบฟลุกฉับพลันเคยถูกมาแล้วมีเรื่องราวมาแล้ว
ขอแล้วสำเร็จก็มาแก้บนเนี่ยค่ะถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ครับ แต่ว่าที่เราเชื่อได้เราก็ต้องมีความศรัทธาแล้วก็มุ่งมั่นทำดีด้วยนะ
เพราะความเชื่อก็ทำให้เราทำดีจนประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
ใครที่อยากจะสมหวังสมดังปรารถนาแบบนี้นะคะ
ก็สามารถไปขอพรหลวงพ่อวิชัยใจดีได้ค่ะ
ที่วัดหนองเพียนหรือวัดหลวงพ่อดำตำบลบางงามอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
และอย่าลืมถ้าโชคดีแล้วสมพรปรารถนาแล้วก็ไปแก้บน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องย้ำเตือนกันหน่อย
เพราะว่าข่าวแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ถูกต้องนะคะแต่ละที่เนี่ยเขาก็มีวิธีการไหว้พระขอพรแก้บนที่
ต่างกันออกไปที่นี่ก็นิยมแก้บนด้วยเพลงหรือว่าทรานซิสเตอร์วิทยุหรือเครื่องเสียงอะไรต่างแบบนี้เป็นงานรื่นเริงกันไป